มดดำยิ้มแก้ม ปี พี่น้องในวงการบันเทิงอวยพรวันเกิด โดยเฉพาะนะพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็น้องแจ็คด้วยนะครับ โอ้ โห
ทำเอาขำหนักมากเลยทีเดียวว่าเป็นเรื่องราวดีๆของพิธีกรฝีปากกล้าครับ
คุณมดดำกระชาพานะฮะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าตัวด้วย
ซึ่งพี่ชายสุดที่รักนะครับอย่างคุณหนุ่มสุดที่รัก
เขาเอ่ยถึงคุณทุกวันนะฮะนะครับผมก็ได้ภาพโพสต์ภาพของมดดำ
ขอขอโฆษณาแฝงด้วยนะครับผมพร้อมเขียนข้อความอวยพรว่า
ชีวิตขอให้ทัวร์ลงน้อยลงนะคะแล้วก็อยู่รอดปลอดภัย
อายุยืนยาวถึงสี่สิบห้าปีนะจ๊ะนะครับส่วนน้องแจ็คแฟนฉันนะ
ก็ได้โพสต์ภาพสุดหานี่ครับนี่ครับนี่จัดให้หนึ่งน้ำ
นอนอยู่ด้วยกัน ครับผม
นะฮะโอ้มดดำหาวเลยทีเดียว
ขณะนอนอยู่บนเตียงกำลังอ้าปากหาว

เรียกก็ไม่เปิดเคาะแล้วก็ไม่เปิดนี่ค่ะ เออมันบุกมาที่ห้องได้ไงก็ไม่รู้ว่าเมย์ไป เรียกพนักงาน มาเปิด ใช้กุญแจ สำรองค่ะคุณแม่ พี่นอนกับใครล่ะ เออ
นะครับสุดท้ายก็อย่างที่เห็นนี่ฮะ

เดี๋ยวดูช่วงมดดำตกใจนะฮะ

ไม่คือ นอนคนเดียวใช่ไหมในห้อง

แล้วก็แบบว่ามันลงจากถ้ำนาคามาเมื่อวาน
โอ้โหล้าสิคะ อาบน้ำเสร็จปุ๊บป๊อกเลยค่ะ มันก็แบบปุ๊บมันมาถึงหลัง
มันก็เลยมาแบบว่า Happy Birthday กับอีมะตูม มดเล็กกับตัวนำ ครับ

เราก็คิดเอ๊ะหรือว่าเขามีการเซอร์ไพรส์คุณแม่แบบอื่นแบบ
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีนะฮะเพราะว่าเค้กถือมานี่คือ
เคาะห้องแล้วคุณแม่ไม่ยอมเปิดด้วยต้องมาใช้กุญแจสำรองเอา
นะฮะ ต้องให้มดเล็กไปมาบอกถามว่า

ต้องเป็นมดเล็กนะไม่งั้นอยู่ดีไปเปิดไม่ได้
โดนฮะโดนหนักด้วยโดนงดงานด้วย
ขณะเดียวกันมดดำก็ได้โพสต์รูปภาพองค์พ่อพญานาค
พ่อปู่อือลือนาคาราชนะครับพร้อมกับบอกว่าจุดตรงนี้คือ
จุดเปลี่ยนของชีวิตในที่สุดก็กลับมาแล้วนะ
ถ้ำนาคาก่อนอายุเพิ่มขึ้นยังไงต้องหยุดงานแล้วก็กลับมาจนได้
นี่ครับ ได้เลขไหม ฮะได้เลขไหม ไม่ได้ไม่ได้เลขแต่ก็
อายุ แม่นี่แหละก็คือ อยากแบบว่ากลับไปแต่เขา
อีกสักแป๊บนึงก็คงจะเปิดแบบเต็มที่แล้ว
คือตอนนี้ที่เขาปิดไปก็ตอนนั้นที่มันดังใช่ไหม
มันขึ้นสวยมอสเรากว่าจะปลูกได้อะเนาะ อ่าใช่
เต็มแบบต้นไม้สวยมากเลยอะตอนนี้

ผมนะฮะ ไปแล้วแม่รู้สึกมีพลังนะ มีพลังก่อนไปมันหมดเรี่ยวหมดแรงจริงจริงนะ
อ่าฮะ มันแบบว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาหมดเลี้ยวหมดแล้วอะไรก็ไม่รู้แบบว่า
จนแบบว่าเออหยุดบอกคุยกับแองจี้แองจี้ฉันฉันไม่เกิดมาในชีวิตสิบปี
ไม่เคยจะหยุดงานเลยนะถ้าไม่จำเป็น เคยเห็นตั้งแต่รายการนี้เจ็ดแปดปีถ้าไม่จำเป็นฉันไม่เคยหยุดเลยนะเพราะเที่ยวก็เที่ยวไม่เป็นอะไรเนี่ยดูดิ เป็นอย่างนี้หมดเลยเมย์ แล้วมัน ไม่เคยหยุดเลย อ๋อ
มันสวยสวยไปหมดเลยจริงจริงนะเนี่ยตอนเนี้ยครับผมโอ้เห็นแล้วก็อยากไป
ให้สถานการณ์ดีขึ้นดีขึ้นแต่จะไปก็ไปสองปีนี้แหละ
เขาก็เชื่อว่าแบบว่าฉันก็ถามว่าเอออีกสองปีกว่าเนี่ย

เพราะเหมือนกับเขาก็เชื่อว่าปู่อือลือจะไปที่อีกพบหนึ่งแล้ว

สวย แล้วเป็นมอสขึ้นแบบถ้าคุณไม่ต้องไปมูไปดูธรรมชาติ

แล้วนี่คือมาแบบตามธรรมชาติด้วยนะ
เพราะว่าช่วงหน้าฝนด้วยมอสก็จะขึ้นดีด้วย
แล้วตรงน้ำตกเนี่ยเพิ่งไปเคยเห็นน้ำตก

แต่ก็ไม่เขาไม่เปิดให้คนขึ้นมาเป็นปีแล้ว
นี่มีบันได บันไดดีแล้วว่ามด อันนี้เป็นอย่างนี้แล้ว มีบันไดแบบเป็นเรื่องเป็นราว
จะได้ไม่ต้องไปไปโดนที่ อันนี้คืออะไรรู้ไหม อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช้งบรัฐบาลเลยแม้แต่สตางค์เดียวนะ ตอนนี้พี่เชาวไป
อ๋อเหรอ อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ดีกว่านี้อีกอันนี้ไม่มีแล้วอย่างนี้ไม่มีแล้ว
จริงเหรอ โหงี้พี่เชาขึ้นได้ละ อ๋อ อย่างนี้ไม่มีแล้ว ชาวบ้านจิตอาสาเป็นคนทำให้หมดแล้วนะ
ขอบคุณด้วยนะฮะ โอ้ยดีจังเลย เนี่ยเป็นอย่างนี้หมดแล้วพี่
อันนี้เป็นไม้ไผ่อยู่ใช่ไหมไม่มีแล้วไม้ไผ่
ครับนะฮะเพราะตอนแรกที่พี่เช้าไปนี่คือขึ้นเอเวอเรสต์เลยฮะ
มีโอกาสคงจะมีได้ไปบ้างเนาะ ถูกต้องนะครับสวยงามนะฮะ
โปรดติดตามตอนต่อไป